เขาบอกว่าโดนชายวัยหกสิบมาตามตื้อ
มาแอบดูตลอดเลยตอนจะทำงานก็มาแอบดู
ทำให้คนที่ทำงานเนี่ยนะก็ระแวงไปด้วยกลัวไปด้วย
ตัวผู้หญิงที่ถูกแอบดูก็จิตตกสิฮะ
ใครมาตามติดชีวิตขนาดนี้นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่านอกจากแอบดูที่ทำงานแล้วนะ

อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปที่เขาโพสต์ก่อนค่ะ

บรรยายบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชนบุรี
ผู้ชายคนนี้มาชอบพี่ที่ทำงานซึ่งเป็นชาวต่างชาติ
แต่พี่ที่ทำงานเนี่ย เขาไม่ชอบ
เพราะว่าฝ่ายนั้นมีเมียอยู่แล้ว

ก็มาวุ่นวายแบบไม่จบไม่สิ้นคอยตามไปแอบดูที่ทำงาน
แจ้งทางผู้ใหญ่บ้านไปแล้วแจ้งญาติของผู้ชายคนนี้ไปแล้ว
ผู้ชายคนนี้เขายังไม่ยอมหยุดนะคะยังมาวุ่นวายตลอดเลย
คลิปนี้เป็นเหตุการณ์ผู้หญิงสองคนแล้วก็ผู้ชายหนึ่งคน

แล้วก็มีผู้ชายวัยหกสิบปีเหมือนกับยืนรอดักรออยู่
แล้วผู้ชายวัยหกสิบปีก็ถามผู้หญิงบอกว่า
เรื่องมันเป็นอะไรถึงต้องไปแจ้งความข้อหาอะไร

จนมันกลายเป็นการชกต่อยเป็นการตบตีกันนะคะ
เบื้องต้นทราบว่าเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นที่ตำบลบางทรายอำเภอเมืองชนบุรี
แล้วชายในคลิปก็มีพฤติกรรมมาคุกคามทางเพศ
ชอบมาแอบดูฝ่ายหญิงตอนจะเข้าห้องน้ำเคยบุกเข้ามาภายในห้องพักพยายามจะข่มขืนแล้วนะใช้กำลังทุบตีทำลายทรัพย์สินเตะประตูห้อง
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันนะคะ
ทีนี้พอเธอเจอแบบนี้ก็กลัวสิคะก็เลยต้องเข้าแจ้งความ
แต่ฝ่ายชายก็บอกว่าจริงแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัว
เพราะว่าฝั่งผู้ชายกับฝ่ายหญิงเป็นแฟนกัน
ผู้หญิงบอกว่าไม่รู้จักผู้หญิงจะบอกว่าไม่รู้จักกันได้ยังไง
สาเหตุที่ต้องแอบดูตามที่ต่างฝ่ายชายวัยหกสิบบอกว่า
เป็นการง้อขอคืนดีเนื่องจากฝ่ายหญิงเนี่ยตีตนออกห่าง

เพราะฝ่ายหญิงเขาบอกว่าเขาไม่รู้จัก
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คือฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นชาวพม่านะคะ
ก็เลยมาแจ้งความแบบนี้เธอก็กังวลในเรื่องความปลอดภัยค่ะ ครับ